เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะเกิดเหตุเพลิงไหม้ที่ห้างแห่งหนึ่ง
จังหวัดสกลนครนะคะแล้วจุดที่มันไหม้มันเป็นโกดังเก็บที่นอน
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาสี่ชั่วโมงในการดับไฟนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นจะต้องมีฮีโร่เกิดขึ้นเหมือนกัน
เพราะว่าในเหตุการณ์นี้เขาบอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งปีนไปที่โกดังข้าง
ชี้เป้าบอกให้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเนี่ยอยู่ตรงนี้เพลิงมันอยู่ตรงนี้ต้นเพลิงอยู่ตรงนี้
ให้เขาฉีดไปให้ตรงจุดเป็นใครเดี๋ยวเราจะมาเฉลยนะคะ
แต่มาดูเหตุการณ์กันก่อนนะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ
ที่เกิดเหตุเป็นอาคารสามชั้นนะคะอยู่ในซอยแคบด้วยนะคะ
จุดนี้เป็นโกดังเก็บที่นอนมีประมาณหนึ่งพันหลัง
เป็นเชื้อเพลิงอย่างดีนะคะไฟก็เลยลุกไหม้อย่างรวดเร็ว
แล้วก็มีกลุ่มควันพวยพุ่งออกมาจำนวนมาก
เจ้าหน้าที่ระดมรถดับเพลิงของเทศบาล สามสิบ คันค่ะ
เพื่อพยายามดับไฟนะคะนอกจากนี้มีทหารจากมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า
อาสาสมัครช่วยกันขนย้ายสิ่งของในบ้านเรือนประชาชน
จุดที่อยู่ใกล้ออกมาเพื่อความปลอดภัย
สรุปแล้วเหตุการณ์นี้ใช้เวลาสี่ชั่วโมงนะคะ
ควบคุมเพลิงเอาไว้ได้แต่ว่ายังต้องฉีดน้ำเลี้ยงตลอดทั้งคืน
เพราะว่าบางจุดเห็นว่ามีไฟปะทุขึ้นมาตลอดเวลานะคะ
เหตุการณ์นี้สรุปไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะคะ
บิดเบี้ยวเลยค่ะเสี่ยงที่จะพังถล่มลงมาลงมาตลอดเวลานะคะ

ไม่ให้ผู้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไปใกล้

ก็ต้องรอให้วิศวกรเข้ามาประเมินโครงสร้างอาคารก่อนนะคะ

แต่ว่าเบื้องต้นประเมินค่าเสียหายแบบเบื้องต้นเลยนะ
เขาบอกว่าไม่ต่ำกว่าประมาณ สามสิบ ล้านบาท
นี่คือเรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับเพลิงไหม้
แต่มีอีกเรื่องหนึ่งค่ะที่เกิดจากเรื่องนี้ก็คือฮีโร่นะคะ
เพราะว่าในกลุ่มไลน์ข้าราชการและหน่วยงานในพื้นที่เนี่ย
เขามีการแชร์คลิปผู้ชายคนหนึ่ง
สวมเสื้อกีฬาสีขาวกางเกงสีดำ

เสื้อสีขาวคนนี้ไปชี้เป้าให้เจ้าหน้าที่ดับเพลิง
ในช่วงที่เพลิงมันกำลังโหมลุกไหม้เลย
และต่อมาปรากฏ ภาพชายคนนี้เขาก็ตามหา

สรุปสุดท้ายแล้วเป็นตำรวจนะคะพันธุ์ตำรวจเอกกิตเตชิตบำรุง
เป็นผู้กำกับการสพเมืองสกลนครทำงานนอกเครื่องแบบเนาะ
ช่วงเวลากลางคืนนะ นั่นนะคะ หลายคนก็ชื่นชมในความทุ่มเทและเสียสละของผู้กำกับนะคะ ค่ะ
เสี่ยงชีวิตปีนขึ้นไปชี้จุดให้กับเจ้าหน้าที่ดับเพลิงโดยไม่กลัวอันตรายเลยเมืองไง
คนที่อยู่ในเหตุการณ์เขาก็พยายามถ่ายไว้นะคะตำรวจเห็นไหมตำรวจน้ำดีก็มี
แม้ว่าเวลาปฏิบัติราชการจะแปดโมงถึงสี่โมงเย็นแต่กลางคืนก็ยังทำงานอยู่เลย
นอกเวลาราชการ นี่แหละเขาบอกว่าสถานการณ์สร้างวีรบุรุษ ถอดชุดออกแล้วก็ยังทำได้
แต่ไม่อยากให้เกิดวีรบุรุษในสถานการณ์แบบนี้นะ ค่ะ แต่ว่าก็ต้องระมัดระวังตัวด้วยนะคะ ค่ะ